ส่วนโอ้โหโจทย์จันทร์กันทั้งเมือง โจทย์จันทร์กันทั้งเมือง ค่ะ

ค่ะพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะ
พ่อโหดมีลูกสิบฆ่าไป
ห้า โอ้โห ห่อทิ้งสี่ฝังหนึ่งอ้างว่าป่วยทางจิตอะ
เรื่องของในเอ็มน่ะเมื่อวานเราแค่เปิดแล้วนะ
เมื่อวานยังคุยกันอยู่เลยใช่ไหมว่าสรุปเขามีลูกกี่คนกันแน่

มา เมีย สี่ลูก สิบ เมีย สี่ ลูก สิบ

นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คือล่าสุดเนี่ยนะฮะยื้อบทหน่อยพี่ทำไอ้นี่หล่นไป
ล่าสุดในตำรวจขยายผลนะ

ฆ่ามาแล้วสี่ สี่เนี่ยผู้ชายหมด
สีนี้ผู้ชายหมดนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ที่ฆ่าอีกหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิง
นี่แหละครับ เมื่อวานที่รายงานไปใช่ไหม
คือตอนแรกรู้แค่ว่าน้องโมเดล
ผู้หญิงสองขวบ ที่โดนฆ่าแล้วก็โบกปูน

เอ็มส่องศักดิ์อายุสี่สิบหกปี
ผู้ต้องหาฆ่าโบกปูนน้องโมเดลอายุสองขวบ
อันนี้คือต้นเรื่องที่เราที่เราตกใจกันมากพอแล้ว

ถูกตำรวจคุมตัวออกจากห้องขังสอนอบังเขนฮะ

เพื่อนำตัวไปสอบสวนขยายผล
หลังจากเขาถูกจับได้ที่ห้างสรรพสินค้าย่านรังสิต
จังหวัดปฐุมธานีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
แล้วถูกคุมตัวนะฮะไปดูจุดที่ฝังศพลูก
นู่นเอาไปฝังกำแพงนู่นกำแพงเพชรนู่นนะ
กว่าจะเอาตัวมาเข้าห้องขังได้เนี่ยโอ้โหทุลักทุเลคุณผู้ชม
เบื้องต้นนายส่องศักดิ์หรือนายเอ็มเนี่ยนะ
ยอมรับว่าฆ่าลูกสาวแท้จริง

ต้องกินยารักษาอาการจิตเวทท่อนนี้ก็ต้องมา
กินมาหลายปีแล้วนะแล้วขอร้องได้ไหมนะสังคม
ตอนนี้มีบ่อแสว่าเราทำสามถึงสี่ครั้งในการฆ่าลูกเนี่ยจริงไหมจริงไหม
จริงไหมพี่ จริงไหม เดี๋ยวน้อง ของสายใหม่เราฝังลูกไว้ที่ไหนอะคะ
เราทำไปเนี่ยเราไม่สะทกไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ ฮะ สะทก รู้สึกผิดไหม
ทำไมอะฮะ เราทำทำไมรู้สึกผิดแล้วเราทำทำไมอะ
เราเราติดยาหรือเราเรากินเหล้าไหม
อ้างว่ากินยาจิตเวททำไมต้องฆ่าลูกล่ะ
มันเห็นลูกเป็นผีหรือเห็นลูกเป็นอื่นล่ะทำไมต้องฆ่าลูก ฮะ ตอนเราทำเราคิดอะไรอยู่ครับ แล้วเราฆ่ากี่กี่กี่ศพแล้วเนี่ย นอกจากนี้นะครับ
ตำรวจยังเชิญนางสาวเจษดา
หรือว่าดาดานี่เมียคนที่สองนะ

เมียคนที่สองของเอ็มมาสอบปากคำ
คือเธอมีลูกกับเอ็มห้าคนคุณผู้ชม
แล้วคำให้การของเธอเนี่ยทำให้มันต้องช็อกช็อกประเทศไทย

เพราะว่าเธอเล่าว่านอกจากน้องโมเดลแล้วนั่นนะ
นายเอ็มยังฆ่าลูกที่เกิดกับเธอ
ไปก่อนหน้านี้สี่คนครับคุณผู้ชม

ทำไมถึงฆ่าในเด็กผู้ชายมันมีอะไรหรือเปล่าอะ
แล้วฆ่าต่อเนื่องคุณผู้ชมสี่คนนี้โอ้โห สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพัน

โอ้โหแล้วนำศพไปทิ้งนี่ทิ้งแถวนี้เนี่ย
แถวไทยรัฐเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยจตุจักรเนี่ยแล้วก็ขยับไปหน่อย ใช่
สายไหมกรุงเทพมหานครตำรวจยังสืบสวนพบว่า
นายเอ็มมีเมียทั้งหมดสี่คนใช่ไหมน้ำแข็ง
ลูกรวมสิบนะซึ่งในจำนวนนี้ในเอ็มฆ่าลูกไปแล้วห้าครับ
ฆ่าไปครึ่งหนึ่งอะมีลูกสิบฆ่าไปแล้ว
แล้วก็เป็นแม่ของน้องโมเดลนะครับก็ถูกตำรวจนะครับ
นำตัวมาคุมขังเช่นกันเพราะอะไร
เพราะมีข้อมูลว่าเธอเนี่ยไปเป็นคนไปซื้อปูนมาเป็นคนไปซื้อปูนมา
นั่นเท่ากับร่วมอำพางศพไงตำรวจก็เอามาขังไว้
กระทั่งช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ตำรวจคุมตัวเธอนะครับมาสอบปากคำอีกครั้ง
พอผู้สื่อข่าวถามว่านะอยากจะพูดอะไรไหมนะ
อยากจะขอโทษลูกไหมเนี่ยนะมีส่วนฆ่าลูกเนี่ยเธอร้องไห้ออกมาครับ
แล้วหลังจากสอบปากคำเสร็จแล้วตำรวจก็รีบพานางสาวจุ๋ม
วิ่งฝ่าวงล้อมสื่อมวลชนออกไปเลยไปไหนอะไปไหนนะครับ

เบื้องต้นทราบว่านางสาวจุ๋มเนี่ยปฏิเสธเรื่องทำร้ายลูกนะ
แต่ยอมรับว่าเธอมีส่วนซ่อนเร้นอำพลางศพครับ
ส่วนการค้นหานะครับหลักฐานเด็กที่ถูกฝังในกรุงเทพมหานคร

ตำรวจสนบางซื่อนะครับไปตรวจสอบพื้นที่สองจุดก่อน
ที่นางสาวเจษดาเล่าบอกว่านำศพลูกชายสองคนมาทิ้งไว้

ใครจะไปนึกสวนรถไฟที่คนไปออกกำลังไปเดินไปวิ่งกัน
นี่แหละฮะแล้วมันยังจะเจอไหม
เป็นจุดที่นะครับฝังศพลูกชายอายุหนึ่งเดือน
แล้วอีกจุดคือบริเวณ ถนนกำแพงเพชรสามนะครับ

แล้วอีกจุดนะครับที่ซอยประหลโยธินห้าสิบหกเขตสายไหม

เป็นจุดที่นางสาวเจษดาเนี่ยระบุว่า
นำศพลูกชายสองคนไปทิ้งไว้
จุดนี้ตำรวจ พบชิ้นส่วนกระดูก โอ้โหเนี่ยฮะ เนี่ยฮะต้นแขนดอม แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเด็กนี่อายุเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปตรวจต้องไปตรวจมวลกระดูกต้องไปตรวจ เนี่ย เนี่ยท่อนนี้เลยเหมือนจะเป็นต้นแขนนะ เออ